อย่างที่ทราบค่ะพี่พีเขาสายบุญสายธรรมะนะคะ

ไปที่วัดหลวงพ่อโสธรที่จังหวัดฉะเชิงเซาค่ะ
แฟนเพลงก็ร่วมอนุโมทนาบุญสาธุกันแบบเต็มไปหมดค่ะ
หลายคนก็ถามนะคะว่ามีส่องเลขมาเผื่อบ้างหรือเปล่าพี่พี เล่าให้ฟังแบบนี้นะคะคือเมื่อวันก่อนเนี่ยค่ะพี่พีเสดิร์ดเดินทาง

เชิงเซาค่ะด้วยความเป็นนักร้องสายบุญนะคะก็อดไม่ได้จริงๆค่ะที่จะถือโอกาสแวะไป
หลวงพ่อโสธรพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองชาวจังหวัดฉะเชิงเทรานั่นเองค่ะนะคะ
พี่พีโพสต์ข้อความแบบนี้นะคะว่า
ผ่านมาเมืองแปดริ้วทั้งที
สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือต้องมาสักการะหลวงพ่อโสธรที่วัดโสธร
ซึ่งชาวภาคกลางและภาคตะวันออกศรัทธากันอย่างมาก

ใครก็ตามขอพรหลวงพ่อจะสมหวังทุกคน
นี่น้องก็ไปขอที่นี่ขอลูกที่นี่เหมือนกัน

ใช่ค่ะนี่ไงสมหวังกลับมาเลย
ศักดิ์สิทธิ์มากนะคุณผู้ชมนะคะ
ซึ่งพอพี่พีบอกว่าขอพรแล้วสมหวังเท่านั้นแหละค่ะ
เราก็อดไม่ได้จริงว่าพี่พีจะมีเลขเด็ดเลขดีมาฝากแฟนบันเทิงไทยรัฐหรือเปล่า

โอ้โหคุณผู้ชมเลขเด็ดถามกันตรงแบบนี้เลย
แม่เห็นยืนเล็งกันตรงนี้คุณผู้ชมใครก็ต้องถามค่ะ
แต่การไหว้พระครั้งนี้จะมีของฝากติดไม้ติดมือหรือเปล่า

น่ารักมากเลยขนาดอยู่ในแมสนะเนี่ย
แล้วพี่พีก็น่ารักมากจริงคุณผู้ชมเห็นไหมคะ

เห็งปังนะคุณผู้ชมค่ะว่าแต่ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราตามกันต่อ
ทะเบียนท้ายรถของพี่บี
เม็ดเลยนะพี่แจ๊คเนี่ยนะไม่พลาดเลยนะคุณผู้ชม